ต้อนรับน้องแอมเอลซอน

ห้ามเดินไปตรงนั้นเลยตรงนั้นน่ากลัวมาก

ปากเด้ โอ้โห อยู่ไหนกันเนี่ยเล่นเกมบ้างไหมเนี่ย ฮะ

เจ้า อยู่นี่เองในแหลมทอง ครับ

หนูไม่อยากเรียนน่ะ เละ เออเบื่อครับ นี่
เรียนไปปวดหัวมีผัวดีกว่า

แล้วนี่เป็นผู้ใหญ่ซะเปล่าเนี่ยนะ
เด็กๆ หนูๆ น้องๆเขาไม่ไปโรงเรียน

ไปโรงเรียนฮะให้เขามานั่งอยู่ตรงนี้ทำไม

มาย้องเป็ดเป็ดเดือดฮะ โอ้โห เอางี้เอางี้ ถ้า

ไม่อยากเข้าโรงเรียนงั้นก็เรียนเรียนกันตรงนี้เลย เรียนกันตรงนี้เลย ฮะ
ทำไม เอาก็ให้เด็กนักเรียน นี่มันร้านผมจะขายของ
เขามาอาศัยเรียนหน่อยไม่ได้หรือไง ก็ไปสอนที่โรงเรียนดิเพราะผมเรียนกันมาแล้ว
สอนตรงนี้ไม่เกินยี่สิบนาที โอ้

นิติศาสตร์ นิติศาสตร์อาคมอะ โรงพยาบาลประสาท

ครูจะทบทวนและก็สอนให้กับคุณไพฑูรย์ชัดชัยและก็อาคมไปด้วย
ครับผม อะทั้งหมดแถวตรงหน้ากระดาน

ม ห้าก็ห้าออกมาเลยห้า ให้มันมั่นใจ

เคยดูทหารนับไหม เวลาเขานับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ทหารนับ

จะนับคนเดียวทั้งหมดหรือไงแล้ว

รับแค่หนึ่งรับแค่หนึ่ง

ระแวงตกใจจนผมร่วงหมดแล้ว
ไม่ต้องตกใจทั้งหมดแถวตรง
แถว ห่วงอะไร ห้า ห่วงทนสอง หาย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง เออเข้าใจไหมทั้งหมดแถวตรง ขอโทษครับ
เอาละเดี๋ยวครูจะถามความรู้ทุกคน

รากฐานของชีวิตคือการศึกษา

จะสบายในภายภาคหน้า ประเทศไทยมีกี่จังหวัด เก่งมาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หาจัง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ครับ ครับ

อักขระนิดนึง รากอักขระนิดนึง สระบุรี สระบุรี สุดยอด สริง เว้ยเว้ย สิงไม่มีรอเรือ สิงไม่มีรอเรือ อะไร ครูครับ
ไม่ได้เธอต้องเรียนด้วยเรียนให้เด็กมันดู

สิงไม่ต้องมีรอเรือ สิงธรรมดา

เอาจังหวัดไม่ได้เอาอำเภอ ครับสุราษฎร์ธานี

สุรินบุรีสุรินบุรี

กระอย่างเดียวพอจรวบไม่ต้องรอเรือ
เอาใหม่ ประจวบคีรีขันธ์

เอาเฉพาะในไทยสิ ไม่ต้องข้ามไปถึงนู่น เออ ขอโทษครับ ปทุมธานี

อาคม เขามีแต่แพร่ คนเหนือ ครับ ผมคนเหนือครับ
ครับผม แป้แป้ ก็เลยพูดว่า อ๋อ

ต่อไปหาจังหวัดที่มีพอพาน

เก็บจังหวัดให้คนอื่นเขาพูดบ้าง ยืนโง่กันอีกตั้งหลายคน

ไม่ไปไหนแป้แพ้แย่อยู่เงี้ย

เข้าแถวหมดแถวตรง รู้จัก ครับ

กันครับ สนิทกับใคร
คำพังไอ้พังไอ้เพยลูกตะเพิ่ม ไม่ใช่ ไอ้ไม่ใช่พังไก่เพยคำพังเพ

เข้าใจไหมเขาเรียกกิ้งก่าได้ทอง

เอาเป็นอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้

ถูกป่ะเนี่ย

ไล่คุณนายให้ตายคาบ้าน

โหนี่เธอเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เขาบอกเรียนมาเยอะไงแถมให้
แต่จริงๆแล้วเห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้าง

เข็นครก เข็นทำไมหนัก

มือไม่พาย กูไม่พายกูแขนนวด

นักคอมจะเอาฮาไปไหนล่ะครับเนี่ย
เชื่อแล้วว่าเรียนมาเยอะจริง

เวลาหมดซะก่อนต้องกลับมาชมกันต่อในแก๊งป่วนด้วนราคาสัปดาห์หน้า
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเวลาบ่ายแบบนี้
และตอนนี้ก็ได้เวลาคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเครื่องดื่มจากโอชยะสามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ชานมไข่มุก สอง ชานมธัญพืช สาม ชาเขียวมะลิ

ราคาแค่นี้ค่ะไม่น่าเป็นเรื่องยากนะคะ

แอมเอลสออนคุณมีเวลาหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ปราบผีไม่ไหมแกต้องโดนนี่เขาสารเสกน้ำ

ผีตัวนี้อาจารย์ใช้ข้าวสารเสกเลย
ผีตัวนู้นเดี๋ยวผมเอา ไล่เอง โอ้โห